ไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีหน่อยนะคะ
ตอนนี้พี่น้องชาวบนพยายามที่จะตามล่า
กลุ่มวัยรุ่นไม่ใช่สิวัยรุ่นสองคนนะคะที่ไป

ทำให้ตำรวจสายตรวจคือล้มไปทั้งคนทั้งรถ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บส่วนมอเตอร์ไซค์เอง
ก็พังเสียหายนะคะไปดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ
โอ้ยซ้ำเลยครับซ้ำเลยครับ ย่าง สภาพรถเด้อครับเด้อ เล็กหน่อยถีบหน้ารถ เล็กหน่อยถีบหน้ารถเด้อครับ
โอ้คือเก่งแถมหน่อยเล็กหน่อยบ้านไหนวะเก่ง เด็กน้อยมาใส่เสื้อ เออมันมาแต่สุพรรณนี่ล่ะ อยู่โค้งพี่เด้อครับเด้อ คุณผู้ชมน่าจะฟังออกถ้าเกิดเป็นคนอีสานนะ คือเก่งแท้นอ ค่ะ คำว่า

เก่งเนี่ยไม่ได้คำชมนะคะ ประชดประชัน คือคำ
ทำไมมันเก่งขนาดนั้น เด็กน้อยเด็กน้อย

นึกถึงเพลงนี้เลยเกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคง
อันนี้น่าจะตำรวจอันนี้เป็นเกลียดหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะแต่นี่แหละค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยบริเวณทางโค้งบ้านป่าสนอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
เมื่อสักครู่ได้ยินเสียงชาวบ้านนะชาวบ้านบอกว่าถ้าเห็นหน้าก็จำได้
เอาล่ะถ้าเกิดว่าน้องหนูคนที่ไปก่อเหตุเนี่ยดูข่าวเราอยู่
มอบตัวกับตำรวจนะไปขอโทษตำรวจให้เรียบร้อยนะคะ
ชาวบ้านหลายคนบอกว่าพร้อมที่จะเป็นพยานให้นะเพราะเห็นกับตาเลย
ตอนที่วัยรุ่นยกเท้าถีบรถมอเตอร์ไซค์ของตำรวจ
พอถีบตำรวจเสร็จปุ๊บวัยรุ่นก็เร่งเครื่องหนีปั๊บเลยนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้พอรู้เบาะแสแล้ว
ป้ายทะเบียน หมวดอักษรเนี่ยไม่รู้แต่ป้ายทะเบียนคือสองเก้าสองค่ะ
ส่วนสาเหตุเหรอทำไมต้องมาถีบตำรวจล่ะไอ้หนู
คาดว่าน่าจะไปทำอะไรผิดมาแหละ
แล้วก็หนีตำรวจที่เป็นชุดไล่จับกลุ่ม
พอมาเจอรถจักรยานยนต์ของตำรวจนายเนี่ย
เข้าใจผิดคิดว่าเป็นทีมเดียวกัน
ก็เลยถีบให้ล้มเพื่อเปิดทางหนี
คลิปนี้ถูกแชร์กันต่อไปนะคะ
แล้วมีคนเข้าไปแสดงความเห็นซวยแน่ไอ้หนู

แถมชาวบ้านเนี่ยเป็นพยานอีกเพียบเลย
นะคะแต่คงจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่แหละนะ